ก็บอกว่ารายการนี้คงไม่มีเกมไหนง่ายอยู่แล้ว
แต่เขาศึกษาวิธีการเล่นของกวางโจมา
เกมอุ่นเครื่องแล้วก็การเล่นในซีซั่นที่แล้ว

แต่บุรีรำนั้นพยายามจะหาจุดอ่อนของกวางโจ

แล้วก็หวังจะคว้าชัยชนะกลับเมืองไทยให้ได้ด้วย

ก็บอกว่าเขาหวังนะครับผลงานจากแมชนี้มาก
โดยเตรียมตัวฝึกซ้อมมากว่า หกถึงเจ็ด สัปดาห์
ซึ่งรายการนี้ทุกทีมก็ล้วนที่จะแข็งแกร่ง

โดยใช้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงเป็นแก่นหลักครับ